ถึงแม้ว่างานไว้อะไรของคุณตังโมจะผ่านไปแล้วนะ
แต่ดราม่าที่เหลือเนี่ยตามมาเพียบเลย

ชาวเน็ตเข้าไปถามคำถามว่า
ทำไมคุณชมพู่ไม่ไปงานไว้อะไรพี่แตงโมอะ
เออเรื่องนี้พอถูกแชร์ออกมาครับนักแสดงสาวอย่างคุณชมพู่อารยา

แต่คนที่ตอบโต้เนี่ยคือแฟนคลับ
แฟนคลับคุณชมพู่ออกมาชี้แจงว่าเอ้าก็คุณชมพู่เนี่ย
กำลังตั้งคันอยู่แม่ชมเนี่ยใกล้คลอดแล้วนะก็เลยไม่ได้ไปร่วมงาน
แต่ให้คุณหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวไปร่วมงานแทน
เท่านั้นยังไม่พอเรื่องนี้คนอาจจะไม่รู้ว่าคุณชมพู่
ส่งพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยไปช่วยดูแลงานด้วยนะครับ
ไปดูแลตลอดทั้งสามวันเลย
ส่วนเพื่อนของคุณแตงโมอีกคนนึงอย่างคุณเอ็มบุษราคำ
ลูกสาวของพี่หม่ำจกมกนะฮะเจอถามเหมือนกันเลยฮะ
ทำไมถึงไม่ไปงานไว้อะไรคุณแตงโมล่ะ
คุณเอ็มบุษราคำไม่ได้ปล่อยให้ต้องสงสัยนาน
รีบตอบทันทีครับเป็นคำถามที่ทิ่มแทงใจเอ็มมากเลย
เอ็มเป็นคนจิตตกมากกลัวว่าจะกลับบ้านในสภาพ
จิตใจไม่ปกติจิตใจที่อ่อนแอและกังวลว่าตัวเอง
ไม่ได้หมายความว่าไม่เสียใจนะอันนี้คุณเอ็มก็ชี้แจงไปนะครับ
ส่วนคนที่มาไลฟ์เหมือนกันคือแม่ลีน่าจังฮะ
พูดถึงกรณีที่ชาวเน็ตล่าแม่มดพาทัวร์ไปลง
ดารานักแสดงที่ไม่ยอมไปงานไว้อะไรเนี่ยโดนชาวเน็ต

ไม่ไปร่วมงานศพเลย อย่าไปเรื่องของเขาเลย อย่าไปเรื่องของเขาเลย เหมือนกูเนี่ย พี่น้องกูตายกูก็ไม่ไปงานศพ
ไม่ไปเผาศพมันไม่ไปเผาผีมัน

มึงจะไปอะไรว่าทำไมคนนี้ไม่ไปงานศพคนนี้ไม่ไปงานศพ

คนไม่สนิทเขาไม่ไปแล้วมันไปหนักหัวมึงเหรอ
ก็เหมือนแม่แม่ก็ยังไม่ไปเลย
มันไม่รู้ไปทำไมอะเพราะเราไม่สนิทกับเขา
คนนู้นทำไมไปไปคนนี้ทำไมไม่ไปแล้วมันไปหนักหัว
ขออภัยนะต้องเซ็นเซอร์เยอะหน่อย
แม่ลีน่านี่พูดหนึ่งด่าสามนะฮะ
ก็ถือว่าจบไปแล้วกันตามที่แม่ลีน่าบอกคือ

แต่ข้อหนึ่งที่เออน่าคิดนะสิทธิ์ของเขาไหม

สมมุติคนในวงการเราเนี่ยวงการนักข่าวที่เราก็ไม่เคยเจอด้วยนะ

เราจะไปร่วมงานเขาไหมเออเราก็อาจจะไม่ได้ไปนะ

ค่ะ ใจเย็นนะ